เรื่องราวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับนะครับครั้งที่ สี่สิบห้า พรุ่งนี้
เดินทางเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ
ก็ถ่ายสดทั้งสองคู่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แต่เวลาสิบหกนาฬิกานะครับยาวไปจนถึงสี่ทุ่ม

แล้วก็คู่ชิงชนะเลิศนะครับโปรแกรมสำคัญพลาดไม่ได้
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยจะเจอกับเบรารุสครับ
ดูความพร้อมในงานแถลงข่าวกันหน่อยนะครับ
สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ทั้งสี่ทีมก็เดินทางให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็พูดถึงความ
ผู้เล่นที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีม
แล้วก็สุดท้ายไทยเอาชนะเกาหลีเหนือไปได้นะครับ
การพูดถึงทั้งสองทีมนะครับทางรายวัชก็บอกว่า

แล้วก็พูดถึงเกมที่จะเจอกับเบรารุส

เพราะว่าเป็นทีมสไตล์ยุโรปที่แข็งแกร่ง

ซึ่งจะพยายามวางแผนให้ลูกทีมนั้นรัดกลุ่มมากที่สุด

ก็ไม่กังวลเพราะว่าสั่งให้ผู้เล่นซ้อมยิงจุดโทษและเลือกนักเตะเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนกุญซื้อของเบรารุสก็คือ อีกอร์คุเชนโกนะครับ
ดีกรีทีมอันดับเจ็ดสิบเอ็ดของโลกอย่างเบรุสก็บอกว่า
จากการเห็นฟอร์มไทยในเกมที่เอาชนะเกาหลีเหนือเป็นทีมที่น่ากลัว
เพราะว่ามีผู้เล่นที่ดีมีประสบการณ์หลายคน
โดยเฉพาะผู้สาประตูที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
ซึ่งได้เตรียมแผนในการรับมือทีมไทยเอาไว้แล้วด้วย
ปิดท้ายที่มงคลทศกรัยครับผู้ยิงประตูเบิกร่องให้กับทีมไทยนะครับ
นำทีมสวมแดงก็บอกว่า กำลังใจดีเยี่ยมมาก
แล้วก็จะพยายามทำผลงานในเกมนัดชิงกับเบรารุสให้ดีที่สุด
เพื่อคว้าแชมป์ให้กับทีมชาติไทยได้อีกหนึ่งสมัยครับ

ผมรู้ว่าความสุขของแฟนบอลชาวไทยเนี่ย
ก็คือการที่เห็นทีมชาติไทยชนะแล้วก็ได้แชมป์อะไรอย่างนี้
ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด
แล้วก็ยังไงก็เชิญชวนแฟนบอลทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราเยอะขอให้เต็มสนามเลยนะครับพรุ่งนี้ครับผม ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ส่วนการฝึกซ้อมครับของนักเตะทีมชาติก็มี
เพียงแค่ช่วงเช้าเท่านั้นที่สนามอินซีจันทรสถิตภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็เป็นการซ้อมเบาเพื่อให้นักเตะนั้น ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกาย
ผู้ช่วยผู้สอนนำทีมฝึกซ้อมใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะให้นักเตะกลับไปพักผ่อนครับ
ย้ำอีกครั้งรายการนี้พรุ่งนี้นะครับสี่โมงเย็น
คู่แรกนัดชิงดับสามบูกิน่าฟาโซเจอกับเกาหลีเหนือและหนึ่งทุ่ม
รอบชิงชนะเลิศครับไทยเจอกับเบรารุส
ใครที่ไม่สะดวกก็ติดตามได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ถ่ายเท่าสดทั้งสองคู่เช่นเดิมครับ
จบจากคิงส์ครับนะครับมีหนึ่งรายการครับฟุตบอล

จะแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ทุกนัดเริ่มคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
เข้าสัญญาณหน้าจอ สิบแปดนาทีสามสิบนาที

เจอกับมองโกเลียยี่สิบเอ็ดเจอกับมาเลเซีย
แล้วก็ยี่สิบสามนะครับพบกับอินโดนีเซีย

แชมป์เอเชียให้ได้ครับ